สวัสดีครับ นี่คือข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมณัฐพงษ์ มูฮัมหมัดครับ
ดิฉันวราพรสมพงศ์ค่ะ วันนี้เริ่มเลยครับ
ข่าวดีสำหรับคนกลางคืน พี่น้องนักดนตรีร้านอาหารนะครับอืม ค่ะ
ผับบาร์นะฮะเพราะว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์โควิด สิบ
หรือว่าสบคเขาปรับพื้นที่แล้วครับ เขาปรับพื้นที่ตามโซนสีนะ
โดยโซนสีเขียวสีฟ้า สามารถเปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะได้
ไม่เกินเที่ยงคืนก่อนนะเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้เลยครับ
ที่ประชุมมีมติเห็นชอบปรับพื้นที่สถานการณ์แล้วก็มาตรการป้องกันโรคทั่วไป
แก่พื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองจาก หกสิบห้า จังหวัดลดลงเหลือ สี่สิบหก จังหวัดครับ
พื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวเพิ่มเป็นสิบสี่จังหวัด
พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวจาก สิบสอง จังหวัดเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด จังหวัด
จังหวัดดำเนินการบางพื้นที่จาก สิบหก จังหวัดเหลือ สิบสอง จังหวัดครับ
สำหรับสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ
โดยอนุญาตให้เปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ
หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกันได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกาครับ
เริ่มหนึ่งมิถุนายนย้ำเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ
ฟ้ากับเขียวนะนะฮะพื้นที่สีฟ้ากับพื้นที่สีเขียวนะครับ
ส่วนมาตรการล่ะ มาตรการสำหรับสถานบริการพนักงานนักร้องนักดนตรีและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์นะครับใครที่ยังฉีดไม่ครบ
ถ้าอยากจะทำงานต้องฉีดให้ครบฮะ
รวมถึงวัคซีนเข็มกระตุ้น ตรวจคัดกรองความเสี่ยงของพนักงานทุกวัน
ด้วยแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มไทยเซฟไทย
ทุกเจ็ดวันหรือเมื่อมีอาการหรือเมื่อท่านเสี่ยง
ไปใกล้กับคนที่เขาติดเชื้อโควิดมา
ส่วนผู้รับบริการล่ะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์นะครับ
รวมถึงวัคซีนเข็มกระตุ้นด้วยครับ
สองปีแล้วนะคะสถานบันเทิงในตอนกลางคืน
ที่ไม่ได้กลับมามีสีสันมีชีวิตแบบนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ของสอบคอเลยเหมือนกัน
แล้วก็เป็นสัญญาณว่าคือเราก็มีการปรับตัวอยู่กับโควิดสิบเก้า
มากยิ่งขึ้นแล้วนะคะแต่ว่า